แน่นอนครับในเมื่อมันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีแล้ว
การไปเยือนที่บูกิจจาริวนั้นคงไม่ใช่งานง่าย
แล้วแฟนบอลของมาเลเซียเขาก็คาดหวังกับเกมวันนี้เหมือนกัน
ความผิดหวังครั้งสุดท้ายของชาวมาเลเซียเกิดขึ้น
ที่สนามบูกิจจาริวแห่งนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว
หลังจากที่ทีมชาติไทยบุกมาเอาแชมป์อาเซียนคลับในนาทีสุดท้าย
ทำให้แฟนมาเลเซียเกือบหนึ่งแสนชีวิต
ต้องพบกับความผิดหวังในวันนั้น
จนกระทั่งทีมชาติไทยโคจรมาพบกับมาเลเซียอีกครั้ง
ทำให้แฟนตั้งตารอคอยศึกแห่งศักดิ์ศรี

ทำให้บัตรเข้าชมการแข่งขันนัดนี้กว่า แปดหมื่น ใบ
จำหน่ายหมดลงภายในพริบตาเดียว
แฟนหลายคนยังจำภาพความผิดหวังเมื่อสี่ปีที่แล้วได้
และวันนี้ทีมชาติไทยก้าวไปสู่แถวหน้าของอาเซียน
แฟนหลายคนจึงอยากจะเห็นทีมชาติของเขา
ความผิดหวังเมื่อสี่ปีที่แล้วลง

เสมือนแมชที่ทีมชาติมาเลเซียจะได้เรียนรู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดไหน
และหากมาเลเซียเก็บใช้ชนะในเกมนี้

แต่มันหมายถึงศักดิ์ศรีชาติของเขา
ที่จะยกระดับไปอีกหนึ่งขั้น
เพราะว่าถ้าระวินกับไทยจะมีความสำเร็จของชาติในฟุตบอล

สนามบุกิจจาริวถูกปรับปรุงและเปิดใช้งานในซีเกม สองพันสิบ
ด้วยความจุแฟนบอลและสนามที่ใหญ่เพียงพอ

สนามแห่งนี้คงไว้ซึ่งพลังของบรรดากองเชียร์นะครับที่จะเข้ามาเต็มความจุของสนามอย่างแน่นอนครับ
แต่เชื่อว่าทีมชาติไทยจะฝ่าฟันและได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสนามบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียครับ